อีกคนนึงค่ะที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะคะก็คือนักคอมชวนชื่นนั่นเอง
ซึ่งหลายคนค่ะก็แสดงความเป็นห่วงนะเพื่อนในวงการบันเทิงเองค่ะ
รวมถึงนอกวงการนะก็ส่งกำลังใจไปให้นครแล้วก็ครอบครัวเหมือนกันค่ะ
อย่างนักแสดงคนนี้คุณผู้ชมค่ะคุณก้อยรัชวิน
ซึ่งนักคอมเนี่ยนะก็เราก็สอบถามไปนะคะถึงอาการล่าสุดของนักคอมค่ะผ่านทางคุณไอซ์ลูกสาวค่ะ
ก็ได้รับคำตอบว่าตอนนี้อาการของนครนะโดยรวมยังถือว่าทรงตัวอยู่ค่ะ
ขณะที่ตัวเธอแล้วก็คุณแบงค์ค่ะอธิกิจนะสามี วันนี้ค่ะก็กักตัวครบ สิบสี่ วัน
แล้วก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งที่สามค่ะ
โดยทางโรงพยาบาลแจ้งว่าผลตรวจอาจจะออกในช่วงเย็นนะคะหรือว่าในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะ
คนในวงการบันเทิงค่ะก็ยังคงส่งกำลังใจให้นครอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ได้ขึ้นรูปไว้นะคะ
สาวก้อยเนี่ยออกมาส่งกำลังใจให้นครนะคะแล้วก็ครอบครัว
เธอเนี่ยโพสต์รูปคู่กับนักคอมพร้อมเขียนบรรยายความรู้สึกไว้ค่อนข้างยาวทีเดียว
เล่าถึงความประทับใจที่เธอนั้นมีต่อนักคอมค่ะ
บอกว่าก่อนวันที่เธอจะแต่งงานเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย
นครเนี่ยเข้ามาทักเธอเลยนะจะแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะ
ให้เตือนน้าด้วยนะน้าเนี่ยอยากไปเล่นในงานแต่ง
แขกเนี่ยจะได้ขำกันนี่นะว่าอย่างนั้น
วงเล็บด้วยนะคะว่ายิ้มโชว์ฟันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก้อยค่ะยังเล่าอีกว่าประโยคนี้เนี่ยนาคอมพูดกับเธอ
ตอนนั้นเนี่ยนักคอมแล้วก็ทีมงานก็มีพี่บอลพี่แจ๊ดนี่แหละ
ไปช่วยไลฟ์ในรายการตลาดใจค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดในรอบแรกนะ
ก็มีการพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้น
และถึงแม้ว่าวันงานวิวาของก้อยแล้วก็ตูนนะคะ
นักคอมเนี่ยจะติดภารกิจไม่สามารถไปร่วมงานได้ค่ะ
แต่ตัวของเธอเองเนี่ยก็และพี่ตูนนะก็ไม่เคยลืมน้ำใจที่นักคอมมีให้ค่ะ
ครั้งนี้เลยอยากขอส่งกำลังใจให้นครแล้วกันให้หายปลอดภัยเร็วค่ะ
แล้วก็ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยนะคะฝากไปถึงนครด้วยนะคะ
ว่าพี่ตูนเนี่ยยังรอให้น้าด่าอยู่นะคะ
ครับผมขอทีเถอะครับ น้าช่วยด่าผมหน่อยครับ ค่ะ
แล้วแบบอย่างพี่ตูนอย่างนี้ใครใครนะคะจะด่าลงจริงไหม

ส่วนอีกคนนึงละกันค่ะที่เราส่งกำลังใจไปให้มากเลยทีเดียวนะคะ
ก็คืออาต้อยเศรษฐานั่นเอง
อัปเดตเนี่ยล่าสุดนะคะจากผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้ยังคงมีอาการปกติไม่เปลี่ยนแปลง
ต้อยค่ะทานอาหารได้เยอะขึ้นมีไอนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก

แล้วตอนนี้คุณหมอก็ให้ยารักษาทุกวันดูอาการสังเกตอาการไปด้วย
ต้อยนะคะยังฝากขอบคุณไปถึงทุกคนด้วยที่ห่วงจะสู้แล้วก็จะพยายามแข็งแรงให้เร็วที่สุดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ทั้งนักคอมแล้วก็อาต้อยเศรษฐานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันไปก่อนนะคะ